คดีแบบนี้มันเกิดขึ้นหลายครั้งเหมือนกันนะคะ
ที่ฟังแล้วเรารู้สึกว่าเราก็เห็นใจผู้ต้องหา
พ่อคนนึงค่ะไม่มีเงิน
ลูกเรียนอยู่อนุบาลแล้วลูกต้องไปทำการแสดง
ในวันงานเลี้ยงเกษียณของคุณครู
ต้องใช้เงินในการซื้อชุดให้ลูกใส่สามร้อยบาทเท่านั้นเอง
บาทเขาก็ไม่มีค่ะไม่รู้จะทำยังไง
ตัดสินใจไปขโมยมอเตอร์ไซค์ขายได้พันหนึ่ง
เพื่อจะเอาเงินนี้มาซื้อชุดให้ลูก
แต่ก็โดนจับได้ เห็นใจไหมเห็นใจจริงนะคะ
แต่ว่ามันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง

ผู้ต้องหาเป็นผู้ชายอายุยี่สิบสองปีนะคะ
ถูกตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราช

หลังถูกตามจับได้ที่บ้านพักเมื่อวานนี้
ผู้ต้องหาคนนี้เขาไปขโมยมอเตอร์ไซค์
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำศูนย์อนามัยที่
นครศรีธรรมราชเย็นวันที่ยี่สิบหกกันยายนค่ะ
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนก็ตาม

จ้างช่างให้ทำกุญแจรถให้ใหม่

ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาคนนี้
เบื้องต้นเขาก็ยอมรับนะคะ

แล้วมันจะมีงานแสดงเต้นรำ

พ่อเนาะก็อยากให้ลูกดูดีก็อยากให้ลูกได้แต่งตัวดี

พันบาทเท่านั้นเองอะคุณมอเตอร์ไซค์ตั้งคันนึงอะนะ อืมชุดสืบสวนก็ตามไปยึดรถกลับคืนมาได้แล้วเหมือนกันนะคะ เห็นใจไหมเห็นใจแต่ทุกอย่างมัน ลูกสามขวบเนาะ
ก็ต้องว่าไปตามความถูกต้องตามกระบวนการของกฎหมายอะค่ะ ก็เลยต้องสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนิน